ต่อกันที่เรื่องของคนรักสัตว์กันหน่อยนะฮะ
คือตอนน้องหมามันเล็กเนี่ยมันก็น่ารักไง

ก็เอามันไปทิ้งข้างทางแบบนี้ไปชมคลิปเลยครับ

เออคือทำไมถึงทำกับมันแบบนี้
คนที่เขาโพสต์เนี่ยคือคุณจิรายุ

รถเก่งคันนี้เอาหมามาทิ้งข้างทางแบบไม่ใยดี

บอกว่าดีนะที่ถ่ายไว้ทันไม่มีปัญญาเลี้ยงแล้วจะเลี้ยงเขาทำไม
แล้วก็ลุกลี้ลุกลนหมาเองก็ไม่รู้เรื่องนะเอาอุ้มลงมาจากรถก็ดีใจสิ
คิดว่าเขาพามาเที่ยวแต่ก็ไม่ใช่นะฮะเขาเอามาทิ้งเอาไว้แบบนี้นะฮะ
เขาบอกว่าเขาเสียใจนะคนถ่ายแต่เขาช่วยอะไรน้องหมาไม่ได้เลย
เขาให้ช่วยแชร์กันหน่อยอยากให้เจ้าของออกมารับผิดชอบเพราะเห็นรถชัดเจน
ทะเบียนก็ชัดเจนนะเหตุการณ์ก็คืออยู่ที่จังหวัดสมุทรประการ
บนถนนสุขุมวิทย์สายเก่าหน้าบริษัทไทยเมืองนะฮะ
โดนปล่อยไว้ประมาณสักเที่ยงครึ่งของเมื่อวานนี้ครับผู้โพสต์เนี่ย
เขาโพสต์ได้ไม่นานทาง วอสด็อกไทยแลนด์ องค์กรด้านพิทักษ์สัตว์นะฮะ
ก็ออกไปยื่นมือช่วยเหลือครับนำเรื่องนี้ไปโพสต์ต่อ
แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตามหาสัตว์ตัวนี้พบว่ามันไปนอนหลบฝนอยู่ใต้รถพ่วงที่
ห่างจากจุดที่มันถูกทิ้งเอาไว้เท่าไหร่นักนะครับแล้วก็มีรบพอใจดีนะฮะ
เอามันไปเป็นเพื่อนนะครับคอยหาข้าวหาน้ำให้มันกิน
ตอนนี้ก็มีการนำน้องหมาไปส่งโรงพยาบาลสัตว์เพื่อดูอาการแล้ว
เนื่องจากว่าที่บริเวณคอมันเนี่ยมีบาดแผลด้วยแล้วก็ตั้งชื่อใหม่ว่าเจ้า จังโก้นี่
ขึ้นรถไปแบบนี้นะครับส่วนเรื่องของการดำเนินคดีทางเพจ วอส
ก็จะรอให้เจ้าของรถในภาพติดต่อกลับมาเพราะว่าภาพมันก็ชัดเจนเหมือนกันนะฮะ
แต่ตอนนี้ก็มีคนใจดีเนี่ยเอาน้องหมาไปรักษาแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยให้เอาไปคืน
ถ้าเกิดว่ามีคนติดต่อมานะครับถ้าเกิดว่าพบว่ามีการปล่อยทิ้งสัตว์เอาไว้แบบนี้
ก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายก็ต้องดำเนินการกับเจ้าของหมากันต่อไปนะครับ